ก่อนอื่นบอกก่อนเลยค่ะว่าของเราส่งกี่คนยังไงคะ เดี๋ยวก่อนบอกก่อนบอกธงก่อน
โบกส่งก่อน เอาเลิกเอาใช้ เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณเต้ฮะ ส่งกี่เขตในกทม. ผม
เขตไหนส่งไปว่าชนะหมดอะ เออ

แข็งสุดเลย แข็งสุดแล้วหัวหน้าพรรคอื่นแข็งสู้ได้ไหม

อะไรที่อะไรที่ทำให้เรามั่นใจเราชูนโยบายอะไรคะ

เอาเป็นว่าปัญหาที่ลุงตู่สร้างขึ้นทั้งหมด

ร้อยเปอร์เซ็นต์หนี้สาธารณะที่ลุงตู่สร้างขึ้นห้าล้านล้าน

ครับ แล้วจุดยืนของพรรคไทยศรีวิไล อ่า

พรรคไหนไม่ได้ คือร่วมได้กับทุกพรรคแต่จะจะอยากจะเทรนเป็นพิเศ

คือเทรนด์พรรครวมไทยสร้างชาติให้เป็นฝ่ายค้านที่ดี ถูกต้องผม เป็นฝ่าย รัฐบาล ผมเป็นฝ่าย รัฐบาลไง รวมไทยสร้างชาติเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้ว เป็นฝ่ายค้านที่ดี เออ นี่จุดยืนที่แปลก เออ อ๋อโอ้โห

คนแก่เอ้ยคนชะลาเท่าไหร่นะ

ร้อย พี่เต้มงคลกิจสามพัน ครับ แล้วคุณเต้อะ

พี่เต้เอาเงินจากไหนฮะสวัสดีครับ
เปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษคาสิโน
ในฐานะรองประธานกรรมาธิการบ่อน
เปิดเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษคาสิโน
ยกเว้นเรื่องกฎหมายฟอกเงิน อ่า
รับนักท่องเที่ยวแค่ปีละ สี่หมื่น คน

ไม่ไม่นี่เสนอในสภาเรียบร้อยแล้ว

พอจนมุมก็เอาตามมงคลกิจกันหมด

ผมเกิน ยี่สิบห้า เสียงพรรคไทยศรีวิไลเนี่ยเลือกไทยศรีวิไล
เกินยี่สิบห้าเสียงทั้งเขตทั้งเบอร์เนี่ย เอาง่ายๆเนี่ยวันที่หนึ่งนะครับสิงหาสองห้า
ผมประชุมคอรมอเรียบร้อยแล้วออกเป็นพระราชกำหนด เขตเศรษฐกิจพิเศษคาสิโน
ครับ อืม โอ้โห ต่างชาติล้วน รับนักท่องเที่ยวปีละ สี่หมื่น คนไม่เอาคนไทยเลย ไม่เอาคนไทยเลยคน คนจีนเนี่ยมี หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ย
ขึ้นไปเนี่ยมีประมาณมีประมาณ สามร้อย ล้านคน ผมรับรับนักท่องเที่ยวแค่ สี่หมื่น คนเอง อืม ครับ
คนละหนึ่งร้อยล้าน มันเล่นเสียกันอยู่แล้วครึ่งหนึ่ง

ขอบคุณมาก เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอให้โชคดีครับ